เป็นเรื่องราวความเชื่อที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ใช่ค่ะคนงานปาล์มคุณผู้ชมหลังจากที่ทำงานกันเรียบร้อย
ก็นั่งพักทานข้าวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง

ทานข้าวอยู่ดีจู่คนงานตัดปามเนี่ย
สักคนนึงเนี่ยก็รู้สึกตัวสั่นขึ้นมา
มันเหมือนแบบว่าถูกสิง
คือเพื่อนคนงานบอกว่าถูกผีสิง
แล้วก็เลยมาสอบถามมาคุยว่าเป็นอะไร
ปรากฏว่าที่เป็นแบบนี้ถูกเจ้าแม่มณฑาเข้าสิง
เจ้าแม่บรรเทาบอกว่าอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยมากว่าสิบปีหายใจไม่ออก

ชาวบ้านก็เลยไปขุดขึ้นมาคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศนะ
คือก่อนหน้านี้นะเจ้าของสวนปามเขาก็ได้ยินคนงานเล่ามาแบบนี้

แล้วก็ไปเจอเหมือนหัวของตุ๊กตาอะไรสักอย่างเนี่ย
เจ้าของสวนปามนะปิดข่าวไว้ก่อน

ยังไม่อยากให้ชาวบ้านรู้เพราะกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวว่าเดี๋ยวสวนปามจะเสียหายเพราะถ้าชาวบ้านมาเยอะ
แต่ทีนี้ปิดอยู่ซะที่ไหนล่ะคุณ

ชาวบ้านสนใจแล้วมันก็เป็นเรื่องลี้ลับแปลกประหลาด
เลยไปคุยกันนะกับนายวิชาณรักษายศอายุสี่สิบเจ็ดปี
ชาวตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนปามเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่นี่แหละ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงสายวันพุธที่ผ่านมา
คนงานชายหญิงหกคนเข้ามารับจ้างตัดผลปาล์มในสวน

พอทานไปทานมาทานอยู่ดี
คนงานหญิงคนหนึ่งมีอาการคล้ายกับถูกวิญญาณเข้าสิงนั่งสั่นอยู่พักใหญ่
บางก็ว่าชักดิ้นชักงอเลยนะฮะ

แล้วก็พูดออกมาบอกว่าให้ทุกคนช่วยกันขุดร่างตนขึ้นมา
เนื่องจากถูกฝังอยู่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่มานานหลายสิบปี

ก่อนจะออกจากร่างไปแล้วก็ทราบว่านี่คือเจ้าแม่มณฑาที่มาสิงร่างนะ
คนงานก็เลยนำจอบเสียมเข้าไปช่วยกันขุดบริเวณคนต้นเขี้ยม
ขนาดลำต้นสองคนโอบความสูงของต้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร

มันขึ้นโดดเดียวอยู่กลางสวนปามอะค่ะ
ขุดลงไปลึกประมาณสามสิบเซนติเมตรก็เจอเจอสิ่งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันเป็นรูปปั้นเซรามิกเนี่ยค่ะ
ตอนแรกเห็นแต่หัวนะฮะตอนหลังก็เลยต้องขุดลงไปลึก
แต่ว่าก่อนจะขุดนะคือเจ้าของสวนปามเนี่ย
เขาหาหมอผีมาทำพิธีศัยศาสตร์ก่อนถึงจะขอขุดได้ขอขมากันก่อน
ต้นไม้ร้อยปีนะอาจจะมีเทพพยดารักษาอะไรอยู่ก็เป็นความเชื่อ
พอขุดไปเจอแบบนี้ทุกคนถึงกับขนลุกขนชันแล้วก็พนมมือกราบไหว้ขอขมา ครับ
จากการสังเกตบริเวณโดยรอบต้นต้นไม้นี้นะคะก็มีชาวบ้านค่ะ
นำดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้น้ำแดงแล้วก็แป้งมากราบไหว้
บูชามาสักการะแล้วก็พลาดไม่ได้ล่ะค่ะ
ลำต้นของต้นเขี้ยมเนี่ยก็มีแป้งขาวโพลนเลย
ก็คงไม่ต้องบอกว่าชาวบ้านเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
คือตอนแรกเจ้าของเจ้าของสวนบอกว่าขุดขึ้นมาแล้ว
ก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าที่ดูเป็น
มาตรวจสอบหน่อยว่ารูปปั้นนี้มีอายุเท่าไหร่
แล้วทำไมถึงถูกฝังไว้ตรงนี้นะครับ
ถึงจะแจ้งข่าวให้กับชาวบ้าน
ได้เข้ามาดูได้เข้ามาชมได้เข้ามาขอหวย

แต่เจ้าของสวนป่าบอกไม่ทันแล้วนะฮะ
ในที่สุดคอหวยไม่รออะไรเลย
มาถึงที่สวนปามของเธอก่อนนะครับ
แล้วก็เลยเชื่อว่าตุ๊กตานี้เป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่มณฑา
อ่านตามหน้าจอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นี่ผมไม่ได้อ่านถึงคนที่เขามาทาแป้ง

มีบอกด้วยเหรอคะมีสิฮะหกหกแปดแปดอะไรไม่รู้เนี่ย

สิบสอง ใช่ไหมคะช่องไทยรัฐทีวี
ใกล้เคียงเพราะเขาชาวบ้านบอกเห็นเป็นสามสิบสามกับสาม
ต่อเลยไหม นี่ผมไม่ได้บอก บอกไปแล้วนะเนี่ย ต่อข่าวต่อเลยก็เป็นเรื่อง คุณนี่ทำ ต่อข่าวเลยไหม